ต้องบอกว่าสาวชมพู่อารยาของเรานะคะ

ล่าสุดของเธอเนี่ยหรูมากนะคะ
แล้วการแต่งหน้าของเธอก็มาในแบบรูปแบบของสาวปารีเชียงด้วย อ๋อ
ทำให้เธอถูกจับตามองมากพิเศษ
ถึงก้าวสำคัญก้าวสุดท้ายในค่ำคืนนี้ของเธอค่ะ

เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติสุดเก่าแก่
ที่เมืองคานส์ครั้งนี้ของชมพู่อารยา

และการสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการฉีกลุคไม่ซ้ำแบบของเธอ
ทำให้ถูกจับจ้องทุกฝีก้าว

คือการปรากฏโฉมในลุคสวยลึกลับน่าค้นหา
พร้อมเดสแบนหรูซูแฮมูราสปริง สองพันสิบหก โอกูตู
ทำให้เธอติดหนึ่งในสี่แต่งกายยอดเยี่ยม

ไอสวรรยาราย เบลคไลฟลีและรีเบคก้าฮอล
และในค่ำคืนนี้จะเป็นการทำหน้าที่คืนสุดท้าย
บนพรมแดงของแฟชั่นนิสต้าสาวไทย

โดยตลอดทั้งวันมีความเคลื่อนไหวของเธอ
รวมถึงทีมงานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว

ทั้งฟิตติ้งเสื้อผ้าและแต่งหน้าทำผม

และเชื่อว่าจะเป็นการปิดฉากการทำหน้าที่ของเธอ
ได้เซอร์ไพรส์ที่สุดด้วยเช่นกัน